แล้วตอนนี้ที่ต้องลุ้นกันคือไม่อยากจะให้ฝนมันตกลงมาเพิ่ม
อีกอย่างหนึ่งคือชาวบ้านเขากลัวอะไรรู้ไหมคุณผู้ชมฮะ
ตรงแม่น้ำเนี่ยมันจะมีพนังกั้นน้ำ

นี่ไงเป็นหูเนี่ย แหว่ง

เรียบร้อยครับขาดปุ๊บ
น้ำก็เอ่อเข้าท่วมพื้นที่ไร่นาแล้วก็บ้านเรือนผู้คนนะ
นี่คือพนังดินกั้นแม่น้ำชีในจุดชีหลงบ้านเริงใต้
อำเภอโกสุมพิสัยที่มหาสารคาม
ขาดแบบนี้หลังจากในพื้นที่ฝนตกลงมาต่อเนื่อง
ปริมาณน้ำในแม่น้ำชีมันก็เพิ่มสูงขึ้นเพิ่มสูงขึ้น
ปริมาณน้ำในแม่น้ำชีไหลไปท่วมไร่นาสวนของชาวบ้าน

โอ้โห ไม่รู้เก็บเกี่ยวกันทันหรือเปล่า

ทางอบตเริงใต้ครับก็เร่งเข้าไปช่วยเหลือในเบื้องต้นแล้ว
แล้วก็ประสานเจ้าหน้าที่ไปซ่อมแซมพนังกั้นน้ำที่มันขาดไป
ส่วนที่บ้านปลาปัดหมู่สามอำเภอโกสุมพิสัยเหมือนกัน
ระดับน้ำในแม่น้ำชีก็เพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่อง
โดยจุดวัดระดับน้ำบ้านหนองขนวนครับ

นี่ฮะจะเห็นบ้านเรือนผู้คนเยอะอยู่เลย
เพราะว่าตรงนั้นเนี่ยทางเข้าหมู่บ้านคุณผู้ชม

ไอ้จุดลึกเนี่ยสี่สิบเซนติเมตรครับ
และในบางจุดน้ำมันเอ่อเข้าท้ายหมู่บ้านนะ
บ้านเรือนผู้คนก็โดนท่วมไปแล้วบางส่วน
ชาวบ้านต้องเร่งขนย้ายสิ่งของขึ้นบนก่อนเลย

ผู้นำชุมชนเนี่ยเขาตั้งเต็นต์ไว้ด้วยนะคุณผู้ชม
ตั้งเต็นต์ไว้เป็นที่พักชั่วคราวครับเพื่อ

แล้วก็ปริมาณน้ำในแม่น้ำชีที่มันจะเพิ่มสูงขึ้น
แล้วก็เตรียมเรือท้องแบนไว้ด้วยหลังจากนี้ต้องสัญจรด้วยเรือกันแล้ว
ไว้อพยพชาวบ้านเพราะว่าถ้าหากน้ำท่วมเนี่ย
ถนนทางเข้าหมู่บ้านรถไม่ได้ครับต้องเรือครับ
เนื่องจากว่าบ้านปลาปัดแห่งนี้อยู่นอกพนังกั้นน้ำ

อย่างปีที่แล้วเนี่ยคุณผู้ชมปีหกสี่ท่วมทั้งหมู่บ้านนะ
ประชาชนบางส่วนต้องอบพยพไปอยู่ศูนย์พักพิงชั่วคราวก่อน
แล้วก็หวังว่าไอ้ศูนย์พักพิงชั่วคราวมันจะไม่ท่วมไปด้วยนะครับ